มีเหตุคนร้ายไปฆ่าปาดคอสองผัวเมีย
ซึ่งเป็นเจ้าของเป็นเจ้าของตลาดขายผลไม้ที่โรงเกลือ
ถูกคนร้ายฆ่าปาดคออย่างโหดเยี่ยม

พร้อมด้วยตำรวจภูทรครองหาดเข้าไปตรวจสอบภายในบ้านครับที่เกิดเหตุอยู่ที่บ้านไทยพัฒนาตำบลครองหาด
ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับวัดไทยพัฒนาหรือว่าวัดสายัน พร้อมสั่งให้เจ้าหน้าที่นั้นปิดประตูบ้านห้ามทุกคนเข้าอย่างเด็ดขาดนะครับ
สำหรับบ้านที่เกิดเหตุนั้นปลูกในเนื้อที่ประมาณเจ็ดไร่ครับบ้านหลังใหญ่ทีเดียว
เมืองต้นก็ทราบว่าผู้เสียชีวิตก็คือนางสายันจันทราอายุหกสิบสามปีเป็นเจ้าของบ้าน
ถูกแทงเสียชีวิตอยู่ในบริเวณประตูหลังบ้านครับ
ส่วนนายพิพัฒน์ตั้งพงศ์หรือว่าเสียกวงอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี อันนี้เป็นสามีของนางสายัน
ก็ถูกแทงเสียชีวิตอยู่ที่หน้าบ้านครับ
ซึ่งเป็นแม่บ้านบอกว่าเมื่อเวลาประมาณสักเจ็ดโมงเช้า
เดินทางไปทำงานที่บ้านหลังดังกล่าวเป็นปกติเหมือนทุกวันค่ะ
พอเข้าไปในบ้านพบนายกวงนายจ้างถูกแทงนอนจมกองเลือดเสียชีวิต
ส่วนที่ประตูหลังบ้านก็พบศพนางสายัน
สภาพศพถูกแทงตามลำตัวแล้วก็ถูกปาดคอด้วย
ซึ่งหลังจากแพทย์และเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบพื้นที่แล้ว
ก็นำศพทั้งสองคนส่งสถาบันนิติเวชไปผ่าพิสูจน์ทราบ
สาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไป
สำหรับนางสายันนั้นเป็นเศรษฐีนีนะครับคนในพื้นที่รู้จักกันดี
เป็นเจ้าของตลาดสายันตลาดขายผลไม้ที่โรงเกลือ
แล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจหลายอย่างครับนอกจากนี้ก็ยังคงเป็นที่ปรึกษาให้กับนายกเทศมนตรีตำบลคลองหาดอีกด้วยตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าเหตุนั้นอาจจะมีความขัดแย้งเรื่องใดเรื่องหนึ่ง
ก็ต้องรอในการสืบสวนกันต่อไปนะครับ